วันนี้มีข่าวช็อกนะคะเพราะว่าน้องชายของนักร้องวงลาบานูนคุณเมธีค่ะ
คุณเมธีที่เพิ่งจะประกาศตัวสมัครสอสอพักประชาธิปัตย์ใช่ไหมคะ

น้องชายเขาถูกจับข้อหาฆ่าโหดอำพรางสี่ศพ
คุณผู้ชมจำข่าวที่มีคนไปเจอศพยัดท้ายรถและถูกทิ้งอยู่ในบึงที่นราธิวาสได้ไหมคะ

เคสนี้ได้ใช่ไหมคะเมื่อยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะคะ
ที่อยู่ท้ายรถ

ศพและอีกวันหนึ่งไปเจออยู่ในแม่น้ำโกลกอีกศพนึงแล้วทุกศพมีรอยถูกยิงหมดเลย

ซึ่งตอนนั้นตำรวจคาดว่าคงจะยัดใส่กระโปรงท้ายรถไม่หมด

เคสนี้ค่ะน้องชายคุณเมธีถูกจับเพราะอยู่ในกลุ่มที่ฆ่าโหดสี่ศพนี้

เรื่องนี้ช็อกมากนะคะหลายคนตกออกตกใจเลยค่ะ
ผู้ตายเนี่ยก็คือนายมุธมัติอาริยะนายนิเฮงนายอัศวี
คนนี้ถูกยัดใส่กระโปรงท้ายรถเก๋งถูกทิ้งอำพรางที่บึงจือแรอำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาส

ส่วนนายมูเซนถูกทิ้งอำพรางในแม่น้ำโกลกที่อำเภอแว้งเหมือนกัน
แล้วมีคนไปเจอวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ทั้งสี่ศพถูกยิงจนพลุน
วันนี้ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนราธิวาสนำทีมแถลงเองเลยนะคะ
ว่าจับผู้ต้องหาได้ห้าคนแล้วจากทั้งหมดเจ็ดคน
คนแรกคือนายมาฮามะสุวรรณอายี่หรือในวัง
คนที่สองนายอัศรีเจ๊กอหรือว่านายยี
คนที่สามนายอีชันเจ๊นาแวร์หรือนายปาดัง
และคนที่สี่นายเมธาวัฒน์อรุณหรือว่านายอาร์ต
น้องชายของคุณเมธีอรุณนักร้องวงลาบานูน
และคนที่ห้าคือนายนัทธวุฒิแวร์อับดุลเลาะหรือว่านายมิงนะคะ
เรื่องต้นทั้งห้าคนรับสารภาพแล้วว่าก่อเหตุจริง
และปมเหตุมาจากปัญหาส่วนตัวค่ะ
คือจริงแล้วถามว่าห้าคนนี้มีปัญหาโดยตรงเลยหรือเปล่า
ไม่ใช่ทั้งห้าคนที่มีปัญหาโดยตรงนะคะ
คนที่มีปัญหาโดยตรงจริงเนี่ยคือนายมาหามะมือยิงค่ะ
นายมาหามะบอกว่าสี่คนนี้ขัดแย้งกับลูกชายเขา
พอเขารู้เรื่องเขาก็เลยโทรเรียกสี่คนที่ตายเนี่ย
ให้มาหาที่บ้านตรงจุดเกิดเหตุ
แต่คุยแล้วเนี่ยมันตกลงกันไม่ได้
นายมาหานะกับนายอีซันก็เลยเอาปืนลูกซองและปืนเก้ามอมอ
ยิงทั้งสี่คนจนพลุนค่ะ
หลังจากนั้นก็ให้นายเมธาวัฒน์นายนัทธวุฒิ
แล้วก็พวกอีกสองคนที่ตอนนี้หลบหนีอยู่เนี่ย
นำร่างของนายมุธมัติอาริยะ
ใส่ท้ายรถเก๋งไปทิ้งอำพรางในบึงจือแร
พอเสร็จแล้วนายเมธาวัฒน์ก็กลับมาที่บ้าน
ร่วมกับนายนัทธวุฒิและพวกอีกสองคน
นำร่างของนายมูเซงขึ้นกระบะไปทิ้งในแม่น้ำโกลก

วันนี้ทีมข่าวเราก็เลยโทรไปหาคุณเมธีนะคะ ครับ
คุณเมธีอรุณนักร้องวงลาบานูนนี่แหละ

ได้รู้เรื่องรู้อะไรยังไงบ้างไหม
เขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้เจอน้องชายมานานมากแล้ว
ในฐานะพี่ชายเขาเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น
แล้วก็ไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นเรื่องราวอะไรแบบได้ขนาด นี้ เคย เคยก็
ถามว่ากังวลไหมกับผลกระทบที่เขาลงสมัครรับเลือกตั้ง
เขาบอกว่าก็กังวล
แต่ช่วงนี้เขาต้องดูแลสภาพจิตใจคนในครอบครัวให้ได้ดีที่สุดก่อน

เพราะว่าหลังเกิดเรื่องทุกคนก็ทั้งช็อกทั้งเครียดแล้วก็เสียใจ
ก็ต้องขอปล่อยไปตามกระบวนการของกฎหมายค่ะ
เราได้มี พี่ขอขอโทษแล้วก็ขออภัยจากใจจริงๆแทนน้องชายนะครับเพราะเรื่องมันเกิดไม่อยากให้เกิด ไม่อยากให้ คือบอกตรงว่า พี่เป็นคนหนึ่งแบบคือไม่อยาก คือไม่อยากจะเห็นเรื่องแบบนี้อยู่แล้วแล้วก็แล้วก็แบบ ไม่อยากจะเห็นเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็ไม่ส่งเสริมเหตุการณ์แบบนี้อยู่แล้วที่ว่ามันมันเกิดเหตุการณ์แล้วก็บังเอิญน้องพี่เขา
การตรงนั้นก็ต้อง ก็ต้องพูดจากใจจริงว่าว่าว่าเสียใจแล้วก็ขออภัยจากใจจริง นะครับขออภัยแทนน้องนะครับแล้วก็ขออภัย สังคมนะครับอยู่
ที่เหลือก็ว่าไปตามกระบวนการทางทางกฎหมายอะไรเงี้ยครับ
ยิ่งโดยโดยแม่พี่เนี่ยเสียใจเลยไม่คิดไม่ฝันว่าว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ตัวเขานะครับอยู่หน้าที่พี่ตอนนี้คือดูแลแม่
แล้วก็แล้วก็ฟื้นฟูจิตใจให้แม่อะไรเงี้ยแล้วก็ขออภัย ขออภัยจากใจ
ขอโทษแทนน้องชายกับครอบครัวผู้เสียชีวิต
แล้วก็แล้วก็ขอโทษสังคมด้วย
เพราะยังไงพี่เนี่ยไม่สนับสนุนเรื่องแบบนี้อยู่แล้ว
แต่เรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับคุณเมธีเขานะ

ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการมงการเมืองอะไรด้วย
ก็เป็นน้องชายที่ไปก่อคดีนี้ร่วมกับพวกพักพวกเขานั่นแหละ

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนราธิวาสบอกว่า
ผู้ต้องหาทั้งห้าคนเนี่ยก็รับสารภาพ
รวมถึงประจักษ์พยานที่เอาไปตรวจสอบตามหลักนิติวิทยาศาสตร์
ผลตรวจออกมาก็ชัดเจนถึงพฤติกรรมของแต่ละคนค่ะ
ในบ้านจุดเกิดเหตุทั้งคราบเลือดปลอกกระสุน
แล้วก็ลายนิ้วมือที่ติดอยู่ตามบริเวณต่างด้วย
ส่วนผู้ต้องหาอีกสองคนที่ถูกซัดทอดที่ตอนนี้ยังหลบหนีอยู่เนี่ย
เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
ติดตามจับตัวมาดำเนินคดีนะคะ